เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์

เพื่อชี้แจงประเด็นเรื่องที่เพื่อนสมาชิกหลายคนได้พูดถึง
ปัญหาการช่อกงหลอกลวง ผิดกฎหมายออนไลน์นะครับ
ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเราในขณะนี้
พี่น้องประชาชน ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรี
ก็ได้มอบนโยบายให้ทุกภาคส่วนนะครับทั้งกระทรวงดิจิทัล
ทางเจ้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เร่งรัดการแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ เราก็ทำกันมาโดยตลอดนะครับ
ซึ่งปัญหานี้ที่มันแพร่หลายกันมากนะครับเพราะในปัจจุบัน
ทางรัฐบาลได้ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ต
อย่างแพร่หลายนะครับทุกหมู่บ้านทุกชุมชนมีอินเทอร์เน็ตใช้
ประชาชนมีสมาร์ทโฟน มีโทรศัพท์มือถือ กันกว่าร้อยล้านเครื่อง
ในปัจจุบันนะครับมีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตกันกว่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ มิจฉาชีพเนี่ยก็ใช้ช่องว่าง
ที่ประชาชนเนี่ยมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันสะดวกสบายนะครับ
ก็เข้ามา หลอกลวง ต้มตุ๋นนะครับด้วยกระบวนการต่างๆมากมายนะครับ
โดยเพราะปัจจุบันระบบการสื่อสารของเราเป็นระบบเปิดนะครับ
ต้องเรียนพี่น้องประชาชนผ่านท่านประธานไปนะครับว่า เราเดินกันมาแบบนี้นะครับ
เราเป็นระบบเปิดนะครับทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะสื่อสาร
ติดต่อให้ข้อมูลระหว่างกันนะครับ มิจฉาชีพก็ใช้ช่องทางนี้แหละครับ
เข้ามาติดต่อพี่น้องประชาชน ใช้ความโลภ ความอยากได้นะครับ
หรือบางทีก็ใช้ความหวาดกลัวมาข่มขู่หลอกลวงพี่น้องประชาชน
ซึ่งทางรัฐบาลก็ทำงานหนักนะครับโดยเฉพาะทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
วันนี้เราได้ดำเนินคดีไปหลายพันคดีนะครับ สามสี่ พันคดีในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ
มีการ เข้าไปประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครั
เพราะว่าถ้าเขาตั้งในประเทศไทยเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้แน่นอนเรา ดำเนินคดีได้ทันทีนะครับ
แต่การไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็เป็นข้อจำกัดในการที่เราจะเข้าไปจับกลุ่ม
ก็ต้องใช้เวลานะครับในการประสาน กับรัฐบาลประเทศกัมพูชาซึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทาง
ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับซึ่งให้ความร่วมมือ
ได้ให้เจ้าที่ตำรวจในประเทศกัมพูชามาช่วย จับกุมดำเนินคดีและส่ง ผู้กระทำผิด
มาลงโทษในเมืองไทยนะครับ สิ่งที่ผมได้ทำอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญก็คือการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนในอนาคตนะครับ
เรื่องหลักๆที่เราต้องทำนะครับผมเรียนผ่านพี่น้อง
เพื่อนสมาชิกในสภานะครับก็คือเรื่องของเราอาจจะต้องมีการแก้กฎหมาย
พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ซึ่งอยู่ระหว่างศึกษาและจะเร่งเข้าสู่สภา
เพราะวันนี้อำนาจของรัฐบาล ในการปิดกั้น เทคดาวน์ ครับ
ข้อมูลหรือเว็บไซต์หรือสิ่งที่ผิดกฎหมายในระบบออนไลน์เนี่ย
ยังทำได้ช้านะครับ ยังทำได้ไม่เต็มที่
ซึ่งอันนี้เป็นข้อจำกัดทำให้เราเห็นว่า มีการใช้อินเทอร์เน็ต
มีการโทรเข้ามาผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือมีใช้เว็บไซต์ต่างๆ
เข้ามาหลอกลวงพี่น้องประชาชนหรือทำผิดกฎหมาย
อยู่เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งผมก็ยอมรับว่าอำนาจของรัฐ
ยังดำเนินการได้ไม่ได้เต็มที่นะครับจึงต้องมีการแก้ไข
พรบคอมพิวเตอร์ในอนาคตแน่นอนนะครับ รวมถึงที่พี่น้องประชาชน
เพื่อนสมาชิกได้ร้องเรียนกันมากก็คือ การตามเอาเงินคืนนะครับ
นี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับผมสงสารพี่น้องประชาชนจริงๆ
หลายคนโดนหลอกกันเป็นล้านบาทนะครับโอนเงินให้กับคนร้ายไปเนี่ยนะครับ
เขาก็อยากได้เงินคืน เราพยายามครับ ตรวจสอบเส้นทางการเงินไป
ก็ไปเจอว่าเป็นบัญชีปลอม ที่เราใช้คำว่าบัญชีม้านะครับ
คือกลุ่มคนร้ายเนี่ยก็ไปจ้างชาวบ้านนะฮะประชาชนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ย
มาหลอกเปิดบัญชีให้แอบเปิดบัญชีให้แล้วใช้บัญชีเหล่านี้ในการโอนเงินนะครับ
เราเรียกว่าบัญชีม้านะ ชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่องนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการ ของคนร้ายนะครับ
ก็ทำให้การสืบสวนสอบสวนก็เป็นไปได้ยากนะครับ
เงินพอโอนไปให้บัญชีม้า ไม่เกินห้านาทีครับ
เขาโอนเงินออกไป สามสี่ ทอดออกไปนอกประเทศแล้วนะครับ
เขาเปลี่ยนจากเงินบาท เป็นเงินในดิจิตอลนะครับแล้วออกไปนอกประเทศเลย
ตรวจสอบเส้นทางการเงินยากมากนะครับ
แล้ววันนี้การติดตามเงินคืนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ยากมาก
ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งรัฐบาลก็ต้อง ปรับปรุงกฎหมาย
ซึ่งอันนี้จะมีกฎหมายนี้เข้ามาแน่นอน ในเร็วนี้นะครับ
ความร่วมมือจากเพื่อนสมาชิกให้ช่วยให้ความเห็นชอบด้วยต่อไปนะครับ
และสุดท้ายที่เป็นเรื่องที่รัฐบาลกำลังศึกษาอยู่นะครับ
เป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะครับก็คือการที่เราจะควบคุม
การใช้อินเทอร์เน็ต การส่งข้อมูลข่าวสารในประเทศ
ให้ปลอดภัย ให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
เพราะถ้าไม่มีสิ่งนี้รัฐบาลก็คุมไม่ได้ครับ
พอเป็นระบบเปิด ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ
ในการส่งข้อมูลข่าวสารรวมถึงคนร้าย
ก็ใช้เป็นช่องทางในการ ทำร้ายประชาชนนะครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท้าทายมากซึ่งรัฐบาลก็ศึกษาอยู่
ก็ได้นำระบบนี้มาใช้ และแก้ปัญหาอาชญากรรม
แก้ปัญหาสิ่งผิดกฎหมายในประเทศได้อย่างชัดเจน

ครับก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ
ที่ได้พูดอภิปรายถึงเรื่องการช่อกงหลอกลวง

นั่นคือการเตือนการให้ความรู้พี่น้องประชาชน
นะครับให้ประชาชนรับรู้ว่ามีสิ่งที่ ผิดปกติในโลกออนไลน์นะครับ
จะเชื่อ นะครับคนที่หลอกว่าเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ข่มขู่ท่านผ่านไลน์ผ่านเฟซบุ๊ก
มันตัวปลอมทั้งนั้นแหละครับแบบนี้พวกเราต้องช่วยกันพูดครับ
ไม่มีเจ้าที่ตำรวจโทรหาประชาชนเพื่อข่มขู่ให้โอนเงินมาให้
ให้เอาเงินมาตรวจสอบไม่มีหรอกครับ
ถ้าท่านความผิดถ้าท่านมีความผิด
ตำรวจเขาจับเลยครับเขาอายัดทรัพย์เขาไม่มาโทรหาหรอกครับ
ที่โทรมาเนี่ยหลอกลวงทั้งนั้นคือคนร้าย นะครับสิ่ง
เราต้องช่วยกันพูด ให้พี่น้องประชาชนมีภูมิต้านทาน
เพราะวันนี้ ประชาชนหลายคนครับเป็นเหยื่อของอาชญากรรมเหล่านี้นะครับ
ก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ได้พูดเรื่องนี้กันในสภา
แล้วก็หวังว่า พวกเราจะได้ช่วยกันครับให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด
เพื่อเตือนประชาชนให้ มีภูมิต้านทานกับภัยแบบนี้ครับก็ขอบคุณครับ